เห็นภาพนี้เชื่อว่าหลายคนจะกำลังใจดีขึ้น
รวมไปถึงครอบครัวของน้องก็มีการอัปเดตอาการให้กับแฟนคลับได้ติดตามกันมาโดยตลอดด้วย
โดยภาพนี้นะคะคุณแม่ได้มีการโพสต์ลงอินสตาแกรมเมื่อวานนี้
เป็นคลิปที่น้องสกายเห็นไหมคุณโชว์ความน่ารักสดใสร่าเริง
แถมยังต้องนอนอยู่รักษาตัวอยู่บนเตียงคนไข้
แต่ว่าก็ดูอารมณ์ดีขึ้นนะดูน้องเขาแบบร่าเริงมากอะคุณ
คุณแม่บอกว่าได้คีโมเป็นวันที่สี่แล้วค่ะไม่มีเว้นวันเลย
รวดยาวตั้งแต่วันจันทร์ติดต่อกันอาการน้องตอนนี้นะคะ
ยังเปลี่ยนแปลงไปมากเลยแล้วก็ทานอาหารได้น้อยลงเล็กน้อย
เพราะว่าในปากเนี่ยเริ่มที่จะมีแผลอักเสบ เริ่มที่จะเลือกทานแล้ว
น้องอยากทานไก่ทอดกับเฟรนด์ฟราย

เพราะว่านี่มีพี่คนสวยมาคอยเอาใจน้องนะคะทั้งวันเลย

ก็เลยทำให้น้องอารมณ์ดีมากยิ่งขึ้น
แต่ก็มีบางช่วงที่น้องเริ่มที่จะเอาแต่ใจนะคะ
คุณแม่บอกว่าก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าฤทธิยาหรือเปล่า
ต้องตามดูอาการกันต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ
แล้วก็คุณแม่นะคะครอบครัวของน้อง
ฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับครอบครัว
แล้วก็ส่งมาให้น้องสกายโดยตลอดเลยค่ะ

เห็นแบบนี้นะแฟนคลับก็ใจชื้นขึ้นมา
เห็นน้องแบบสดใสร่าเริงอารมณ์ดี

เชื่อว่าก็ทำให้ครอบครัวยิ้มออกได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ต้องบอกว่าน้องสกายแล้วก็คุณแม่
รวมไปถึงครอบครัวเนี่ยกำลังใจดีมากนะ
ต้องต่อสู้กับโรคร้ายแบบนี้แล้วก็เจอแบบปุบปับด้วย
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้องเนี่ยกลับมาพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องกันด้วย